ดูขโมยขโจนกันหน่อยค่ะคราวนี้เนี่ย

ว่ามินที่บึงกลุ่มเนี่ยเขาบอกเขาเดือดร้อน
คนร้ายเนี่ยมาขโมยมางัดตู้หยอดเหรียญเครื่องซักผ้า
แล้วก็มีหลักฐานนะคะเขาไปโพสต์
ในเฟซบุ๊กผู้ชายคนนี้เป็นวัยรุ่นนะมางัดตู้หยอดเหรียญของเครื่องซักผ้า
ที่หอพักชดาพรแมนชั่นแถวบึงกลุ่มค่ะ
แล้ววัยรุ่นชายเนี่ยเขาขี่เขาขี่จักรยานใช่ไหม
แล้วก็ไปจอดไว้ใกล้ใกล้ที่จอดรถหอพัก ครับ
ประมาณสักตีสามครึ่งทีเนี้ย น่ะเดินไปอาสะพายเป้แดงมาด้วยนะจ๊ะ
มาที่ชั้นล่างก็ดูลาดเหลาดูซ้ายดูขวาพักหนึ่ง
เดี๋ยวดูนะคุณผู้ชมว่าเกิดอะไรขึ้นเอาจับเป้
แล้วก็ค่อยหยิบอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ตัดโซ่เนี่ย
ออกมาจากกระเป๋าไปทำลายไอ้กุญแจที่เป็นกุญแจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ย
ขโมยตังค์ในกล่องใส่เงินแต่ในกล่องมันไม่มีเงินไงคะ
เลยไม่ได้ได้อะไรไป ทีนี้ เขายังไม่ละความพยายาม
ข้ามไปฝั่งตรงข้ามเข้าไปในร้านกาแฟค่ะคุณผู้ชม
แล้วดูทำอะไรเข้าไปรอบนี้เนี่ยนะไปขโมยโทรทัศน์ แอล อี ดี
ไปขโมยแท็บเล็ต เออไม่ได้เงินในกล่องของตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ
ก็มาขโมยทีวีมาขโมยแท็บเล็ต อะไรที่เอาไปได้เนี่ยเอาไปหมดแล้ว
ไปหมด ใช่หลังจากนั้นก็มาขี่จักรยาน ขึ้นชื่อว่าโจรเนี่ยนะฮะ
ขี่จักรยานเสร็จก็กลับไปเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ย้อนมาเอาทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ย
เขาเชื่อว่าคนที่ก่อเหตุคงเตรียมการมาอย่างดีแล้วค่ะ
แต่ผู้เสียหายเองก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สอนอบึงกลุ่มนะคะ
เพราะว่าหลักฐานเนี่ยมันมีหมดเลยทั้งที่ร้านกาแฟ ทั้งที่เอ่อ
ตรงแมนชั่นว่าเขาเข้ามาแล้วมีพฤติกรรมพฤติการอย่างไร
คนดูแลแมนชั่นเนี่ยเล่าให้กับทีมข่าวฟังนะบอกว่า
เมื่อก่อนเนี่ยมีเหตุขโมยเงินในตู้ซักผ้าหยอดเหรียญบ่อยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องมันก็เงียบไปหายไปรอบนี้กลับมาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เท่าที่ดูนะผู้ชายคนนี้คนดูแลหอบอกไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
แล้วเดี๋ยววันนี้จะไปที่สอนอบึงกลุ่มจะไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
ส่วนตำรวจสนบุงกลุ่มก็บอกนะคะบอกว่าพฤติการที่ลงมือ
รวมถึงรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายเนี่ย
ใกล้เคียงกับคนร้ายที่ก่อเหตุลักษัพในร้านอาหารห้าแห่ง

เมื่อวันที่ยี่สิบสี่กันยาที่ผ่านมา
ก็เตรียมที่จะนำข้อมูลไปเปรียบเทียบอย่างละเอียด
เพื่อติดตามเบาะแสนะคะ นะครับ
ก็เนี่ยภาพมีเป็นหลักฐานชัดเจนเลยนะ
เห็นใบหน้าที่ชัดเจนเห็นพฤติกรรมที่ชัดเจนเลยนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่ทางแมนชั่นเองก็จะไปให้ตำรวจได้ดูนะ
เพราะว่าเชื่อว่าน่าจะก่อเหตุมาหลายครั้งแล้วนะครับ